กระทบกระทั่งกันจากการใช้รถใช้ถนนอีกแล้ว
แล้วก็เป็นพาดหัวข่าวเด่นของวันนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปที่ปรากฏในโลกออนไลน์ค่ะ
รถกระบะสองคันเกิดการทะเลาะกันนะคะ
เล่าแบบนี้คันแรกเขารอที่จะกลับรถ รอเลี้ยวกลับ
คันที่สองตามหลังมาค่ะปรากฏว่าไปปาดหน้าเขานะคะ
แย่งกลับรถก่อนไม่ทราบว่าพี่แกจะรีบไปไหนนะคะค่ะ
แต่หลังจากนั้นมันเกิดเหตุวิวาทะกัน
เพราะว่ารถคันแรกที่เขามาก่อนเขาบีบแตร่เตือน

ผมรอที่จะกลับรถก่อนคุณต้องเข้าคิวสิ

ปรากฏว่าคันที่ขับมาปาดหน้าค่ะ

พยายามที่จะเข้ามาเจรจาแต่ไม่ลงตัว
สิ่งที่ปรากฏหลังจากนี้

พี่ต่อแถวพี่ต้องต่อแถว
มาทำแบบนี้ไม่ได้พี่มาทำแบบนี้ไม่ได้
พอพอพี่พอพอพอพอ อ่าคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
พ่อหนุ่มเสื้อสีน้ำเงินคนนี้แหละ
ปาดเองลงมาด่าเองนักเลงพอเป็นไงล่ะ
แล้วคนที่เขารอกลับรถก่อนเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปไว้นะ
เขาก็พยายามบอกว่าเฮ้ยพี่พี่มาปาดรถผม
ผมเนี่ยรออยู่ก่อนพี่ต้องเข้าคิวสิค่ะ
ผู้ชายคนนี้ถูกบีบแต่ใส่คนขับรถกระบะคันข้างหน้า
ที่ไปปาดเขาเนี่ยนะคะลงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วช่วงจังหวะหนึ่งนะในคลิปอาจจะไม่ได้ยินได้ชัด
เขาบอกว่ารถตู้ไม่มีไฟเลี้ยวอ้าวไม่มีพี่ก็ไปซ่อมสิ
ซ่อมเสร็จแล้วก็เปิดด้วยนะคะถ้าเกิดว่าจะไปปาดเขาสักขนาดนี้นะคะ
นี่เป็นคลิปที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ

ก่อนที่จะดูคลิปเนี่ยอ่านคำบรรยายก่อนนะครับ
ก่อนเกิดเรื่องผมกำลังจะกลับรถเส้นลาดกระบัง
ตรงหน้าบริษัทที่ผลิตหลังคารถซึ่งตรงนั้นจะมีการเปิดให้กลับรถแค่เลนเดียว
ระหว่างช่องก็จะมีปูกั้นเพื่อไม่ให้กลับรถสองช่องทาง
ในจังหวะที่ผมกำลังกลับรถ จู่ๆรถของคู่กรณีได้วิ่งมาจากฝั่งซ้าย
เพื่อที่จะกลับรถแล้วเบี่ยงเข้ามาตัดหน้ารถของผม
ผมก็เลยบีบแตร่เตือนไปสองครั้งเพื่อให้รู้ว่าพี่เขาทำผิดนะ
แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ตามคลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคุณเน่งบอกว่าทางบริษัทของผมได้มีการไปแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฝากแชร์ให้ถึงกลุ่มที่เขาอยู่ด้วยนะครับ
สติ๊กเกอร์รถบรรทุกทุกกลุ่มต้องการให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้ก่อไว้
ปลท้ายคลิปผมถ่ายไม่ทันในขณะที่คู่กรณีหยิบท่อนเหล็กลงมา
เพื่อหวังจะทำร้ายด้วย ค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพอไปดูในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
นอกจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินแล้วเนี่ยนะคะ
มีคนหนึ่งนะเขาส่งเบาะแสมาให้เขาบอกว่า
เนี่ยเขาก็เคยเป็นผู้เสียหายนะ
ถูกผู้ชายคนดังกล่าวก็คือผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเมื่อสักครู่เนี่ย
ทำพฤติกรรมเช่นเดียวกันเมื่อสักประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน
พฤติกรรมพฤติการของผู้ชายคนนี้เนี่ยลักษณะเหมือนติดยาเสพติดด้วยนะคะ
อันนี้คนที่เขามาให้เบาะแสเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยไปทำร้ายน้องตัวเองแล้วก็หนีคดี
เนี่ยจนกระทั่งเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ล่าสุดเจ้าของโพสต์ก็คือคุณเน่งเนี่ยได้มีการอัปเดตความคืบหน้าบอกว่า
จากกรณีดังกล่าวได้มีเจ้าของบริษัทรถแล้วก็เจ้าของรถโทรมาขอไกล่เกลี่ยแล้ว
โดยเจ้าของรถแจ้งว่ารถที่ก่อเหตุนั้นเป็นรถของตัวเองจริง
แต่คนที่ก่อเหตุไม่ใช่เจ้าของรถเป็นการจ้างให้มาขับรถแทน
ซึ่งหลังจากก่อเหตุทางคนขับก็ได้หลบหนีไป
ทิ้งปัญหาไว้ให้เจ้าของรถดูต่างหน้าแล้วก็แก้แทนด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ากลับมาสรุปให้ฟังนะคะ
สุดท้ายแล้วเขามีการไกล่เกลี่ยเจรจาจบกันด้วยประการใดบ้าง ค่ะ